จากไทม์ไลน์ทั้งหมดถ้าเราย้อนกลับไปดูเริ่มต้นวันแรกที่คุณศรีสุวรรณจรรยามาร้องที่กกต.
คือ ยี่สิบห้า มีนาคม สองห้าหกสอง หนึ่งวันหลังการเลือกตั้ง
จนกระทั่งถึงวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกสอง นะครับ ที่ กกต.มีมติเสนอคำร้องไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
รวมเวลาทั้งสิ้นนะครับ ห้าสิบสาม วัน
กกตใช้เวลาทั้งหมด ห้าสิบสาม วันในการพิจารณาเรื่องของคุณธนาธร
ทีนี้ลองมาเทียบเคียงกันดูครับ
คดีที่มีข้อเท็จจริงคล้ายกับคุณธนทร
ก็คือกรณีของคุณดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
เนี่ยนะครับมีถูกคนร้องเรียนมาว่าคู่สมรสของคุณดอนนั้นเนี่ยถือหุ้นสื่อมวลชนอยู่
กกตใช้เวลาพิจารณาทั้งหมด
กว่าจะมีมติเสนอเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกหนึ่ง
และไปยื่นที่ศาลรัฐธรรมนูญจริงๆวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายน

กระบวนการทั้งหมดนี้เทียบเคียงกันระหว่างคดีของ
คุณธนาธรกับกรณีของคุณดอนนั้น
จะเห็นได้ชัดว่าต่างกันอย่างสิ้นเชิง
กรณีของนายธนทรใช้เวลา ห้าสิบสาม วันนะครับ
ตั้งแต่มีคนเอาหนังสือไปร้องที่กกต.
จนกกตเอาไปส่งศาลรัฐธรรมนูญ

แต่กรณีคุณดอนปรมัตถ์วินัย
ตั้งแต่มีคนไปร้องที่ศาลรัฐธรรมนูญเอ่อที่กกต.
แล้วศาลกกตก็พิจารณาจนไปส่งที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ใช้เวลาทั้งสิ้น สี่ร้อยสิบเจ็ด วันนะครับ

ส่วนของนายธนาธรนั้น หนึ่ง เดือนเศษๆ

เรื่องมันเรื่องเดียวกันข้อเท็จจริงมันคล้ายๆกัน
ประเด็นปัญหาที่ต้องวินิจฉัยก็คล้ายๆกัน
เรื่องหนึ่งใช้เวลาหนึ่งปีกว่าๆ
อีกเรื่องหนึ่งใช้เวลาหนึ่งเดือนกว่าๆ
นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือมาตรฐานการทำงานของคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ที่พรรคอนาคตใหม่ขอตั้งคำถามนะครับไปดังๆ
ที่กกตว่าท่านใช้มาตรฐานในการทำงานแบบเดียวกันหรือไม่

ถ้าท่านลองดูเอกสารแถลงข่าวของคณะกรรมการการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้า
ที่บอกว่ากกตมีมติเสนอเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนั้นเนี่ย
มันน่าสงสัยอยู่ตรงที่ว่าในเวลาที่เขาเสนอเรื่องไปศาลรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ย
กกตเสนอเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเนี่ย
และกกตตรวจสอบเรื่องของคุณธนาธรเนี่ย
ตรวจสอบตอนคุณธนาธรเป็นผู้สมัครสสหรือเป็นสส
เรื่องนี้ต่างกันอย่างมีนัยสำคัญนะครับ
ตรวจสอบคุณธนาธรตอนเป็นผู้สมัครสสหรือตอนคุณธนาธรเป็นสส
ถ้าหากตรวจสอบตอนเป็นผู้สมัครสอสอ
กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสในมาตรา หกสิบ
ก็เขียนเอาไว้ชัดเจนว่าตรวจสอบคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อได้จนถึงหนึ่งวันก่อนวันเลือกตั้ง
นั่นก็คือหมดเวลาตรวจสอบเรื่องนี้ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม นะครับ
หมดเวลาตรวจสอบในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม
แต่กกต.ก็ยังดึงดันว่าจะตรวจสอบต่อ
ทั้งๆที่ตัวเองไม่มีอำนาจตรวจสอบแล้ว
กระบวนการพวกนี้เป็นการสืบสวนสอบสวนไต่สวนโดยปราศจากอำนาจอย่างชัดเจนนะครับ

ก็เลยยื่นเรื่องไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยในวันที่ สิบหก พฤษภา
ซึ่งในวันที่ สิบหก พฤษภานั้น ก่อนหน้านั้น หนึ่ง สัปดาห์
กกตประกาศผลการเลือกตั้งให้ธนาธรเป็นสสแล้วในวันที่แปดพฤษภาคม นะครับ
ปัญหาก็เลยต้องคิดต่อว่าวันที่แปดธนาธรเป็นสส
จนไปถึงวันที่ สิบหก ที่ไปยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ
เวลาวันที่ แปด ถึง สิบหก นั้นเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยกกตตรวจสอบธนาธรในฐานะอะไร

ถ้าเกิดสมมุติตรวจสอบในฐานะผู้สมัคร
เราก็ยืนยันแล้วว่ามันไม่ได้เป็นผู้สมัครแล้วครับ
เพราะคุณกลายเป็นสสเมื่อวันที่แปด นะครับ
คุณหมดการเป็นผู้สมัครตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาแล้วนะฮะ

และกกตก็รับรองให้เป็นสสในวันที่ แปด พฤษภาคม นะครับ
ทีนี้ถ้าหากจะมาตรวจสอบในสถานะที่ธนทรเป็นสส
รัฐธรรมนูญบอกว่าคนเป็นสสเริ่มต้นวันไหน
รัฐธรรมนูญบอกว่าเริ่มต้นเมื่อวันเลือกตั้งย้อนกลับไป
ธนาธรเป็นสสวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม
ดังนั้นการตรวจสอบต่างๆของกกตจะใช้ข้อเท็จจริงทั้งหมดเนี่ย
ต้องดูข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มีนาคมเป็นต้นไป นะครับ
ปัญหามันเลยยุ่งอีรุงตุงนางกันไปหมด
เพราะว่าเอ๊ะคุณจะตรวจในฐานะผู้สมัครหรือคุณจะตรวจในฐานะสส
ปัญหามันยุ่งอีรุงตุงนังอย่างนี้ก็เพราะว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งไม่ยอมรับตนเองเสียทีว่าตัวเองไม่มีอำนาจตรวจสอบในกรณีนี้
แต่จะพยายามตรวจสอบให้ได้ นะครับ
ก็เลยพยายามหาช่องนู้นช่องนี้ปนกันไปปนกันมาจึงมั่วกันไปหมดเลยตอนนี้นะครับ
ผมก็เลยตั้งคำถามกลับไปว่าสุดท้ายแล้วเรื่องที่มันไปส่งที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเรากำลังรอดูคำคำร้องของกกตอยู่นะยังไม่ได้เห็นนะ
ไม่รู้ว่าร้องไปเนี่ยร้องในฐานะอะไร ร้องในฐานะผู้สมัครหรือร้องในฐานะสส
ช่วงเวลาที่คุณตรวจสอบธนาธรเป็นผู้สมัครหรือเป็นสสคุณตรวจตอนไหนใช้ข้อเท็จจริงวันไหนในการตรวจนะครับ
นี่คือประเด็นปัญหาอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญ ทีนี้กรณีโอนหุ้นของวีลัคมีเดียผมชี้แจงที่นี่หลายครั้งแล้วนะครับ
ท่านก็ไปดูย้อนหลังได้หมด สรุปสั้นๆ ง่าย ๆว่าการโอนหุ้นมีผลสมบูรณ์ทางกฎหมายเรียบร้อยตั้งแต่วันที่ แปด มกราคม
วันที่ธนาธรไปสมัครรับเลือกตั้งธนาธรไม่ได้ถือหุ้นสื่อแล้วธนาธรจึงไม่มีลักษณะต้องห้ามในการเป็นผู้สมัครสสแล้ว
ก็ไปศึกษากฎหมายมาดูทั้งหมด นะครับ ก็พบว่า นะครับพรรคการเมืองต่างในหลากหลายประเทศที่เขาทำกันเนี่ยเวลาเขาเริ่มตั้งพรรคเขารณรงค์กันเนี่ยนะครับมันต้องใช้งบประมาณ ทีนี้กว่าจะได้เงินกองทุนพัฒนาการเมืองจากกกตกลับคืนมาเนี่ยมันต้องผ่านการเลือกตั้งไปก่อนพรรคการเมืองในหลากหลายประเทศเนี่ยเป็นหนี้ธนาคารเต็มไปหมดนะครับ
นธนาคาร ส่วนพรรคทางเลือกใหม่ๆก็กู้แบงค์ไม่ได้ก็ใช้วิธีกู้รายย่อย นะครับ ต่างๆเต็มไปหมดดังนั้นพรรคการเมืองกับการกู้เงินจึงเป็นเรื่องปกติ นะครับเป็นเรื่องปกติในทางสากลพรรคการเมืองทุกที่มีกันอยู่ในโลกนี้ไปตรวจสอบดูได้เลยเขากู้เงินกันเป็นเรื่องปกติและหลายพรรคก็ยังเป็นหนี้ธนาคารนะครับหลายพรรคเป็นหนี้เงินกู้อีกเต็มไปหมดนะครับเป็นเรื่องปกติทีนี้มาดูของบ้านเรา

ทีนี้เราก็ถามกันต่อว่าอ้าวแล้วไปกู้ได้ยังไงอะก็ กฎหมายกฎหมายพรรคการเมืองเปิดทั้งฉบับไม่มีพูดถึงคำว่าเงินกู้ ท่านต้องไม่ลืมนะครับว่าพรรคการเมืองมีสถานะเป็นนิติบุคคล ตามกฎหมายเอกชน ถ้าเทียบเท่าเนี่ยมันก็คล้ายๆเหมือนพวกสมาคมนั่นแหละนะครับมันมีสถานะเป็นนิติบุคคลตามกฎหมายเอกชน ในประเทศที่ปกครองโดยหลักนิติรัฐแล้วเนี่ยเขาบอกว่าบุคคลหรือนิติบุคคล จะ
สินใจกระทำการใดๆย่อมมีเสรีภาพทำได้ทั้งหมดเว้นแต่กฎหมายไม่อนุญาตให้ทำซึ่งไม่มีกฎหมายอะไรครับข้อเขียนบอกเอาไว้ว่าห้ามพรรคการเมืองกู้เงิน ถ้าหากถ้าถ้าจะบอกว่าพรรคการเมืองกู้เงินไม่ได้ต้องมีกฎหมายเขียนให้ชัดว่าห้ามพรรคการเมืองกู้เงินซึ่งไม่มีที่ไหนเขียนเลย ไม่มีเขียนเลยเมื่อไม่เขียนย่อมหมายความว่าหลักทั่วไปคือ
พรรคการเมืองมีเสรีภาพที่จะทำได้เพราะกฎหมายไม่ได้ห้าม นะครับเราก็จึงตัดสินใจกู้เงิน นะครับกู้เงินมาทีนี้ถ้ายังไม่เชื่อกันอีกผมก็จะเปิดให้ดูว่ามันพรรคการเมืองในประเทศไทยหลายหลายพรรคกู้เงินกันมาแล้วทั้งนั้นครับ